คุณผู้ชมคะวันนี้หกกุมภาพันธ์แล้วนะคะ
ว่าหลายคนนั่งนับนิ้วรอเพราะว่าหลายคนบอกว่า
กุมภาพันธ์แล้วมันน่าจะมีความคืบหน้าคดีน้องชมพู่เกิดขึ้น
ตำรวจก็เคยแถลงแล้วว่าน่าจะไม่ช้าไม่เร็ว
แถมนายอัจฉริยะก็พูดไว้ว่าเดี๋ยวสิบห้ากุมภาพันธ์นี้จะได้เห็นหมายจับ
ล่าสุดวันนี้ในที่สุดนะคะหลังจากที่ขึ้นหลอกขึ้นจริงอะไรกันมา
เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดบอกว่า
ถ้าจะรับปากช่วยหรือไม่ช่วยลุงพลลุงเขยน้องชมพู่

อันนี้คือข้อที่สองคือขอขึ้นไปดูพื้นที่จริง
เพราะทนายตั้มอยากรู้ด้วยตัวเองว่า
น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
สามารถเดินขึ้นภูเหล็กไฟไปเสียชีวิตตรงจุดที่พบศพได้เอง

นี่ค่ะนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มนะคะ
แน่นอนไปพร้อมกับนายชัยพลวิพาหรือลุงพล

แล้วก็ยังมีทนายรัชพลศิริสาครนะคะ
เดินเท้าขึ้นภูเหล็กไฟกันพิสูจน์เส้นทางจุดพบศพน้องชมพู่
ก็มีสื่อมวลชนติดตามไปด้วยแล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์นะคะ
การขึ้นเขาครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ก็ขึ้นได้นะคะ
เขามีการประสานเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนเอาไว้เรียบร้อยแล้ว

ไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องขึ้นไปจนกว่าคดีของน้องชมพู่จะเสร็จสิ้น
ซึ่งคณะทำงานของในตั้มทนายตั้มเนี่ยวันนี้ไม่ได้ขึ้นไปด้วยนะคะ
เส้นทางที่ทนายตั้มใช้เดินเป็นเส้นทางป่าสวนยางหลังบ้านน้องชมพู่
ลักษณะเนี่ยมันเป็นเส้นทางดิ่งระยะทาง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะคะ
เส้นทางนี้คือเส้นทางที่เดินง่ายที่สุดแล้วในบรรดาหลากหลายเส้นทางที่เราเคย
ให้ผู้สื่อข่าวเราไปสำรวจแล้วก็ไปดูว่ามันขึ้นทางไหนได้บ้าง
เส้นทางนี้ง่ายที่สุดและเป็นเส้นทางที่ตำรวจกับสื่อมวลชน
ใช้ในการตรวจสอบหาพยาหลักฐานตลอดเวลาแปดเดือนที่ผ่านมาในคดีของน้องชมพู่
การพิสูจน์การเดินพิสูจน์เส้นทางครั้งนี้นี่แหละก็จะเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนใหญ่เลยล่ะ
ในการที่ทนายตั้มจะตัดสินใจนะคะว่าจะรับทำคดีให้ลุงพลในกรณีของคดีน้องชมพู่นี้หรือไม่
ปรากฏว่าเดินไปได้ห้าร้อยเมตรค่ะคุณผู้ชม แฮกเลยค่ะถึงกับหอบ เป็นยังไงฮะ
ทนายตั้มบอกขอพักแป๊บหนึ่งได้ไหมนี่ นี่ทนายตั้มบอกว่าห้าร้อยเมตรขึ้นมาถึงชั้นที่หนึ่ง
พอพักแป๊บนึงสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเอาลองฟังในทนายตั้มหน่อยนะคะ
ขออะไรปั้มหอบหน่อย
ขาสั่น หยุดแล้วก็ให้ดูใกล้ๆนะครับ
เป็นไงพี่นี่ชั้นที่หนึ่ง ไม่พี่ที่อยู่เนี่ยกลัวว่า เป็นนักข่าวเนี่ยจะไม่ไหว แล้วพี่ทนายไหวไหมไหวไหมคะ สบายมากเลย ทนายตั้มใจดี
บอกว่าอ๋อที่ที่ผมหยุดเนี่ยเพราะว่าเพราะว่ากลัวนักข่าวจะไม่ไหว
แต่หอบไปด้วยนะ จังหวะพูดคุณภาคภูมิคุณตอนที่คุณไปบ้านกกอก ครับ
ภูเหล็กไฟคุณใช้เส้นทางไหนคะ เส้นทางเดียวกันฮะก็คือจะมาทางด้านหลังซอยของบ้านน้องชมพู่ก่อน
อ่า ค่ะ แล้วจะมาเจอไร่มัน สำปะหลัง เดินเลาะไร่มันสำปะหลังมาเรื่อยๆอะ ในรอบ กี่ปี
เขาจะมาถึง ตีนภูเหล็กไฟแล้วก็ขึ้นไปทีละชั้นทีละชั้นไปเรื่อย จุดนี้
แรกสภาพคุณกับสภาพทนายตั้มต่างกันไหมคะ
เดินยากกว่านี้ ดูดูสภาพใบย่าใบไม้ต้นย่าต้นไม้เห็นไหมฮะ
ช่วงนี้ช่วงหน้าแรง มันแห้ง อ่ามันแห้งแล้ว มันเดินง่ายใช่ไหม

บางจุดก็ยิ่งวันไหนฝนตกเนี่ยแฉะแล้วมันการเดินมันลำบากกว่า

ก็แล้วแต่คนแล้วแต่คน แล้วแต่คน

อ๋อใช่ต้องไปไล่ถามดูนะคะ

ใช่เขาอยากเขาเลยต้องพิสูจน์ไง

น้องทีมข่าวที่เราลงพื้นที่ไปก่อน

คุณวิมลวันธรรมพักดีคุณนฤทธิบุญนิ่ม
คุณจิรยุทธ์บุญชูคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐที่ไปเนี่ย

เป็นไปได้ไหมถ้าเด็กจะพลัดหลงขึ้นไปเอง

น้องบอกว่าพี่พี่ต้องลองมาเอง

พอผมไปเนี่ยผมสิ้นสงสัยเลย โอ้มัน ว่า

มากไม่มีทางฮะมันไม่ใช่ว่าแบบ
เดินไปเจอถนนหนทางแถวบ้าน

เนี่ยค่ะเขาก็ต้องมีการหยุดพักเหนื่อยกันนะคะ
แล้วก็มีการแซวกันเพื่อแบบสร้างบรรยากาศ

แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยลุงพลหยุดรอทนายตั้มก็

ร้องเพลงถูกต้องเก่งมากนี่แฟนพันธ์แท้นะเนี่ย

เพลงที่คุณเพชรสหรัฐแต่งให้นะคะชื่อเพลง
ความจริงในใจเขาบอกว่ามันคล้ายกับชีวิตเขาช่วงนี้ก็เลย

เป็นของอาจารย์ที่สหรัฐแต่ง

พักผ่อนร้องเพลงพอหอมปากหอมคอนิดนึง

พอพักผ่อนสักครู่หนึ่งแล้วเริ่มเดินกันต่อนะคะ
ไปกันจนถึงจุดที่พบรถแบ็คโฮของเล่น

เป็นจุดที่หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะรถแบ็คโฮอันนี้คือตอนแรกเนี่ยน้องชมพู่ก็เล่นอยู่

ซึ่ง ลุงพลก็อธิบายให้ทนายตั้มฟังว่า
หลังจากที่พบศพน้องชมพู่แล้วเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ขึ้นมาเก็บหลักฐาน
แล้วก็มาเจอไอ้รถแบ็คโฮของเล่นคันนี้มันตกอยู่ห่างจากจุดพบศพประมาณสักห้าร้อยเมตร
ซึ่งระยะทางจากตีนภูเหล็กไฟถึงจุดพบของเล่นเนี่ยคือเจ็ดร้อยเมตร
ทนายรัชพลกับทนายตั้มเขาก็คุยกันนะเขาก็วิเคราะห์กันนะว่าอืมความเป็นไปได้ว่าการที่รถแบ็คโฮลมาตกอยู่ตรงนี้เนี่ย
ว่าตอนนั้นน้องชมพู่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะ อันนี้เป็นการที่ทนายเขาคุยกันปรึกษาหารือกัน
ตรงนี้นะ อืม อ่าใช่ อย่างนี้ทนายสันนิษฐานว่าอาจจะน้องยังมีชีวิตอยู่ถึงมาอยู่จุดนี้ หรือไม่ ไม่ทนายตั้ม เรายังไม่ได้สันนิษฐานกันดีกว่า นะครับแต่แต่เอาเอาเป็นว่า แต่ว่า
หลักฐานของเจ้าที่อะครับก็คือว่า
นะครับแล้วก็เอาไปเล่นกับน้องชมพู่

ถ้าเกิดว่ารถแบ็คโฮตรงนี้เป็นของน้องชมพู่จะมีผลอะไรบ้าง

เท่ากับว่า ถ้าเกิดว่าเขาน้องชมพู่เสียชีวิตตั้งแต่ต้น
เขาคงจะไม่เอารถแคลติดมาด้วยหรอก

น้องรู้จักพาขึ้นมาพร้อมของเล่น

เพราะว่าทุกคนไม่อยู่ในเหตุการณ์นะครับอันนี้
เดินมาจนถึงตรงนี้คิดว่าเด็กอายุสามขวบน่าจะเดินถึงนี่ไหมคะพี่พี่ตั้ม คือเอาตรงนับจุดตรงเนี้ยนะครับก็
มาด้วยความยากลำบากพอสมควรนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งมาสรุปว่าจะได้หรือไม่ได้ขอไปถึงจุดก่อนแล้วเดี๋ยวเราไป
ลงกันข้างล่างอีกทีหนึ่ง อะนี่ค่ะก็ปรึกษาหารือ
เดินเท้ากันต่อนะคะขึ้นไปจนถึงจุดที่เป็นโขดหินที่พบกางเกง
แล้วก็รองเท้าของน้องชมพู่จนกระทั่งเดินไปถึงจุดพบศพของน้องชมพู่
แก๊งนี้นะทีมนี้เดินเท้าขึ้นมาใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย
หนึ่งชั่วโมงครึ่งทนายตั้มแล้วก็ทีมงานเนี่ยทั้งเดินพักปาดเหงื่อกัน
นั่งพักกันอยู่ประมาณสามครั้งได้กว่าจะขึ้นมาตรงถึงจุดพบศพ
ครับ ก็ระหว่างที่เดินกันไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ไปถึงจุดที่พบศพเนี่ยนะฮะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ถามลุงพล
เขยน้องชมพู่นะครับว่าเออนี่เป็นการขึ้นภูเหล็กไฟในรอบกี่เดือนแล้ว
อืมนะเกิดเหตุการณ์มาเจอศพน้องชมพู่ก็คือนู่นอะ
สิบสี่พฤษภาคมหกสามนี่จะแปดเดือนแล้ว
พลนี่ขึ้นมารอบกี่เดือนแล้วเนี่ยถึงได้ขึ้นมาเนี่ยเพราะมีข่าวว่าแหม
ไปขึ้นมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ย
มีข่าวลือออกมาว่าแอบพาทนายขึ้นมาดูก่อนหรือเปล่า
ก็มีพรานคนหนึ่งเขาบอกด้วยใช่ไหมบอกเนี่ยมากับลุงพลแล้วก็
มีใครก็ไม่รู้สามสี่คนอะไรขึ้นมาด้วยเนี่ย ฟังลุงพลกันแล้วกันนะฮะ ค่ะ
อ้าวเมื่อวานเราไปสารนี่ เออเมื่อวานเมื่อวันก่อนก็ไม่ได้ขึ้นนะ ในรอบกี่ปี ในรอบกี่เดือน เนี่ย

ที่ว่ามีคนบอกว่าเขาขึ้นเขาขึ้นเนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นนะฮะคุณผู้ชมครับ พอไปถึงจุดที่เจอศพน้องชมพู่นะครับ
ทนายตั้มเนี่ยบอกว่าการเดินขึ้นภูเหล็กไฟในครั้งนี้ทำให้เชื่อได้เลยว่า
น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ ไม่สามารถเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างแน่นอน อืม
และถึงแม้ว่าจะมีคนพามาเนี่ยก็ต้องมีมากกว่าหนึ่งคนด้วย
จากสภาพโขดหินจากทางลาดชันต่างยืนยันว่าน้องชมพู่ขึ้นมาเองไม่ได้แน่นอน
ทำให้เรื่องการเสียชีวิตของน้องชมพู่ถือว่ามีเงื่อนงำ แต่วันนี้เนี่ยมาดูแล้วเนี่ยนะครับ
ทางที่เจ้าที่พาขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าเด็กไม่มีทางขึ้นได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยชมพู่คงจะไม่ได้เดินขึ้นมาเอง
ลุงพลเขายืนยันกับผมมาตลอดนะครับว่าน้องไม่สามารถขึ้นได้นะครับตำรวจก็ยืนยันมานะครับ
ก็คือไปในทางเดียวกันนั่นแหละกับทางตอนตอนแรกผมก็ยังไม่ได้เชื่อทุกฝ่ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ตำรวจก็บอกว่าไม่ขึ้นขึ้นไม่ได้ลุงพลก็บอกขึ้นไม่ได้นะครับตอนนี้ผมก็เชื่อแล้วแหละว่าขึ้นไม่ได้จริงจริง
ไอ้ที่บอกว่าเด็กไม่สามารถที่จะขึ้นมาเองได้เนี่ยไม่สามารถขึ้นมาได้จนถึงตรงไหนคะพี่ตั้ม โหตั้งแต่ชั้นเอาทางที่เราเดินมาเนี่ย
ดูแล้วมันมีทั้งหมดสี่ชั้นนะครับชั้นสองก็ลำบากแล้วชั้นสามก็ลำบากแล้วชั้นสุดท้ายเนี่ย
ชั้นสี่เนี่ยนะครับความเป็นไปได้เนี่ยไม่มีเลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าจะมีคนอุ้มเด็กขึ้นมาเนี่ย
ก็ต้องคนเดียวก็น่าจะลำบาก ที่ทนายตั้มมองว่าน่าจะมีเงื่อนงำแล้วใช่ไหมคะ
ก็ถ้าเกิดเอาตามทางนี้เลยนะที่ทางขึ้นมาเนี่ยนะครับน้องชมพู่คงจะไม่ได้เดินขึ้นมาเองแน่นอน นะครับ
ไม่มีทางเป็นไปได้ ส่วนตัวลุงพลนะครับ
ก่อนหน้านี้บอกว่าของงดให้สัมภาษณ์สองเดือน อืม
เมื่อวานที่ไปที่ศาลมุกดาหารไปยื่นเรื่องขอความเป็นธรรมก็พูดออกมานิดๆหน่อย ค่ะ
แต่วันนี้ดูจะพูดเยอะมากที่สุดนะฮะคุยกับนักข่าวมากที่สุดในรอบหลายวันที่ผ่านมานะครับ
พอมาถึงตรงนี้เนี่ยลุงพลน้ำเสียงเริ่มสั่นเคลือ ร้องอีกแล้วเหรอคะ?
น้ำตานี่คลอคลอซึมซึม เพราะว่ามันถึงจุดที่เจอศพน้องชมพู่แล้วไง อืม
อย่างช่วงขึ้นมาใหม่ใหม่ก็อาจจะยังไม่ค่อยเจอภาพสะเทือนใจอะไรเท่าไหร่ ค่ะ
ลุงพลบอกว่าทุกวันนี้ภาพวันที่เจอศพน้องชมพู่ที่เขาขึ้นมาด้วย
ใช่ วันนั้นน่ะตอนค่ำวันที่สิบสี่พฤษภาคมเนี่ย
มันยังติดตาเขาอยู่พอมาถึงจุดที่เจอศพหลานเนี่ย
ทำให้คิดถึงหลานสะเทือนใจ นะ นี่ จนเช็ดน้ำตาเลย นะฮะ
บอกว่าไม่อยากจะพูดอะไรมากไปกว่านี้อีกแล้ว

นะครับ มีจุดไหนที่เราแบบมีความสงสัยหรือกังวลอะไรบางอย่าง
อยากให้ทนายตั้มช่วยหาคำตอบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องให้ทางทีมทนายตั้มนะครับ
ได้พิสูจน์เองแล้วก็วิเคราะห์เองครับ ยังสะเทือนใจกับการมา
ดูจุดเกิดเหตุที่ได้เจอศพน้องอยู่ จนถึงตอนนี้ ไม่ตอบดีกว่าครับ คือภาพวันนั้นมันยังเพราะว่าลุงเป็นคนเห็นน้องคนแรก คือ ถ้าบรรดาญาตินะผมคนแรก
ครับแต่คนที่เจอศพน้องคนแรกน่ะ
เป็นผู้ชายอีกคนนึงครับ
เพราะว่าวันนั้นผมเดินขึ้นมาพร้อมกับลุงสามครับ
เขาก็เรียกเราให้มาดูใช่ไหมครับ เมื่อกี้ผ่านผ่านตรง
พบจุดพบศพน้องลุงได้มีบอกอะไรไหมคะ
น้องเหมือนน้องยังอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไม่พูดดีกว่าครับ เห็นเห็นลุงพยายามที่
ไม่เข้าไปใกล้ถึงว่าจะเป็นจุดที่เจอกางเกงหรือว่าจุดที่เจอศพ
มันพูดไม่ออกพี่ ยังคิดถึงน้อง
เนี่ยฮะก็สรุปชัดเจนก็คือทนายตั้มบอกว่าเชื่อแล้ว
ว่าชมพู่เนี่ยขึ้นมาไม่ได้ ขึ้นมาเอง ค่ะ

ก็เลยขอถามย้ำทนายตั้มอีกสักครั้งหนึ่ง ค่ะ
ไฟครั้งแรกจริงจริงเหรอนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
มีพานป่าคนหนึ่งเขายืนยันกับนักข่าวชัดเจน
ว่าเนี่ยวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเขาเพิ่งพาลุงพล
กับกลุ่มผู้ชายสักสามสี่คนที่บอกว่าเป็นทนายความเนี่ย
จ้างให้เขาพาขึ้นเขาเมื่อสี่กุมภาพันธ์เนี่ย
วันนั้นก็เป็นวันที่ทนายตั้มกับทีมงานมาถึงบ้านกอกครั้งแรกด้วย
เดี๋ยวฟังกันแล้วกันฮะนี่เป็นภาพวันนั้นนะฮะที่ที่ทาง

นี่เป็นครั้งแรกที่ขึ้นภูเหล็กไฟใช่ไหม?
ก็เป็นคำยืนยันนะคะว่าก็ขึ้นมาครั้งแรกพร้อมกับนักข่าววันนี้แหละ ครับ
ก็เข้าใจแหละว่ามันมีกระแสข่าวออกมาก็ต้องถามยืนยัน
แต่เขาก็ขอตอบยืนยันเหมือนกันว่าวันนี้ขึ้นครั้งแรกจริง
หลังจากที่ขึ้นมาดูจุดพบศพอะไรเรียบร้อย
คลายข้อกางขาในใจของทนายตั้มว่าตกลงน้องชมพู่จะขึ้นมาเองได้ไหมเรียบร้อยไปแล้วเนี่ยนะคะ
นายตั้มกับลุงพลก็ลงจากภูเหล็กไฟอ้อมไปอีกเส้นทางตามที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาแนะนำ
จะได้สำรวจเส้นทางอื่นไปในตัวด้วยนะคะ
ที่สองคืออยากจะสำรวจภูเหล็กไฟ

คืออยากคุยกับพยานในคดีค่ะ หนึ่งก็คือต้อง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
คุณแม่คือผู้เสียหายคือผู้สูญเสียใช่ไหมฮะเพราะว่าเขาคือคุณพ่อคุณแม่ของเด็ก

เด็กที่หายไปแล้วไปเสียชีวิตอยู่บนภูเหล็กไฟ
แต่พยานแวดล้อมต่างคนนั้นคนนี้ใครเห็นใครตรงไหนช่วยตามหายังไงเนี่ย

ทนายตั้มบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่า
หลังจากที่ได้พิสูจน์เส้นทางภูเหล็กไฟด้วยตัวเองแล้วทำให้เชื่อว่า
น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบไม่สามารถขึ้นภูเขาที่มีความสูงชันแบบนี้ได้ด้วยตัวเอง
ซึ่งสิ่งที่ต้องหาคำตอบต่อไปก็คือแล้วใครเป็นคนพาเด็กขึ้นไป
และขณะที่ขึ้นไป เด็กเสียชีวิตหรือยัง
จากการลงพื้นที่นะครับทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
บอกว่าสามารถเก็บข้อมูลได้ ร้อยละหกสิบ
เหลืออีกร้อยละสี่สิบที่สำคัญที่สุดก็คือการได้คุยกับพยานที่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์
ระหว่างที่น้องชมพู่หายไปว่ามีใครเห็นอะไรบ้าง
หลังจากนั้นเขาถึงจะมาประมวลข้อมูลต่างแล้วจะบอกกับลุงพล
ว่าจะรับทำคดีน้องชมพู่ให้หรือไม่
หลังจากที่คุยกับลุงพลคุยกับผู้ใหญ่บ้าน
แล้วได้คุยกับย่าของน้องอาชิน้องอาชิก็เด็กชายวัยไล่เรียกกับน้องชมพู่

นายตั้มยอมรับว่า เขายังอยากคุยกับ คนที่สำคัญที่สุดในเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เพราะอยากจะรู้ไทม์ไลน์ของแม่น้องชมพู่
ซึ่งเชื่อว่าแม่ก็ได้ให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว
แต่ในฐานะที่ตัวเขามาเสาะหาความจริงในเรื่องนี้
ก็อยากจะได้สอบถามด้วยตัวเอง
ส่วนการลงพื้นที่บ้านกกอกในช่วงสองวันที่ผ่านมา
นายตั้มยอมรับว่ายังมีข้อสงสัยอยู่หลายอย่าง
แต่ยังไม่ขอบอกกับสื่อในตอนนี้
ขอให้ตามหาความจริงว่าคนที่น่าจะอยู่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นใคร
พร้อมกับระบุว่าวันนี้มีคนบอกทนายตั้ม
ว่าเขาเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์วันที่น้องชมพู่หายไป
ซึ่งทนายตั้มบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบก่อนว่า
พยานคนนี้เคยให้การกับตำรวจหรือยัง
และให้การว่าอย่างไรมีพิรุษตรงไหนหรือไม่
ซึ่งหากตรวจสอบว่าพยานคนนี้เชื่อถือได้

เอาเป็นเขามาบอกทนายตั้มว่าเห็นเหตุการณ์วันที่น้องชมพู่หายไป ค่ะ
ถ้าพยานคนนี้เชื่อถือได้จริงทนายตั้มบอกว่า
ก็จะร้องขอให้พนักงานสอบสวนเนี่ย
เรียกสอบปากคำพยานคนนี้เพิ่มเติม
ต่อจากนี้เนี่ยเราก็ต้องไปดูต่อแล้วล่ะว่า
ความเป็นไปได้ว่าใครที่จะเป็นคนพาน้องชมพู่ขึ้นไปแล้ว
เอาขึ้นไปตอนเสียชีวิตแล้วหรือว่ายังไม่เสียชีวิต

เพราะสี่สิบที่สำคัญที่สุดนี่ก็คือพยานที่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์
นะครับว่าระหว่างที่น้องชมพู่หายไปเนี่ยมีใครรู้เห็นอะไรยังไงบ้าง
ยังมีความกังวลหรือว่ายังมีความข้องใจอะไรตรงไหนอีกนิดนึงไหมคะ

แต่ว่าเรายังไม่อยากบอกสื่อไปตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวขอให้ได้ไปตามหาความจริงตรงนั้นก่อนดีกว่าว่าคนที่น่าจะ อยู่ในตอนช่วงเวลานั้นนะครับ
วันนี้ก็มีคนบอกมานะครับว่าเขาไปให้การไปหรือยัง
แล้วก็เขาให้การไว้ว่าอย่างไรนะครับมันมีพิรุษตรงไหนหรือเปล่านะครับ
ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วมันอาจจะเป็นพิรุษเราจะขอให้ตำรวจเนี่ยทำการสอบเพิ่มเติม
อยากจะคุยกับคุณแม่ชมพู่
ส่วนหนึ่งนะครับก็อยากจะคุยเพราะว่าก็ อยากจะรู้ไทม์ไลน์ของแม่เขา
แต่คิดว่าเขาน่าจะบอกกับทางเจ้าที่ตำรวจไปหมดแล้วแหละนะครับ
แต่ว่าในฐานะที่เราวันนี้เราก็มาสืบหาความจริงนะครับเราก็อยากจะรู้ด้วยนะครับ
อาจจะรบกวนพี่นักข่าวนะครับให้ช่วยประสานดูว่าจะรังเกียจไหมถ้าผมจะเข้าไปคุยด้วย
ผมเป็นทนายความเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับก็มาทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้เจ้าที่ทุกคนนะครับ
ส่วนคนที่ติดตามข่าวนี้ขอบอกว่าอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะครับ
อย่าเพิ่งไปว่าร้ายหรือใส่ร้ายใครว่าเขากระทำความผิดนะครับ
เพราะว่าทุกคนไม่มีอยู่ในใครอยู่ในเหตุการณ์ตัวผมเองก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
วันนี้เจ้าที่ตำรวจพยายามหาหลักฐานเพื่อที่จะหาตัวคนร้ายให้ได้
ผมส่วนหนึ่งก็ลงมานะครับมีอะไรที่แบ่งเบาหรือพอที่จะได้อะไรเพิ่มเติมก็จะส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่
บอกอยากคุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็ทางไปภูเหล็กไฟก็เดินผ่านบ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ได้

ลองแวะไปดูนะฮะแต่เขาอาจจะลองเลี่ยงก่อน
อาจจะลองทาบทงทาบทามหรือว่าสอบถามดูก่อนเพื่อความสบายใจนะฮะ
คือทนายตั้มนี่ลงพื้นที่มาวันสองวันนะฮะตอนนี้เนี่ย
บอกมีพยานสำคัญบอกว่าเห็นเหตุการณ์วันที่น้องชมพู่หายตัว
นี่ตำรวจหาหลักฐานมาเกือบปีนะฮะ
กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าทำไม ตำรวจ หาไม่เจอแล้วทำไมเขาเจอจริงๆ ขายร้อยเดียว วันนี้ขาย ร้อยห้าสิบ
หมู่บ้านไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยนะฮะ

ดิ้งที่อยู่ด้วยกับน้องชมพู่พี่สาวนั่งอยู่ใกล้ใกล้
แค่ติดกับต้นมะม่วงหน้าบ้านเลยยังไม่เห็นเลยนะฮะ
อยากรู้เหมือนกันว่าแล้วพยานเพิ่งจำได้หรือว่ายังไงหรือเปล่า
พยานคนนี้นี่ถือว่าจะต้องมีความสำคัญมากนะ
ที่เขาจะปรากฏตัวในตอนนี้ที่ทนายตั้มได้เจอนะครับ

ผู้ชมครับนี่ฮะก็เป็นภาพที่พอเสร็จภารกิจอะไรเรียบร้อยวันนี้
ทนายตั้มก็เดินทางออกจากบ้านกอกนะฮะเมื่อช่วงบ่ายนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวมีภารกิจต้องทำนะ

สักประมาณช่วงสิบสองกุมภาพันธ์
เพื่อจะติดต่อขอเข้าพูดคุยกับแม่น้องชมพู่ให้ได้
มาอีกครั้งเนี่ยอาจจะอยู่สักวันสองวัน
ซึ่งก็เท่ากับว่าถ้าช่วงที่ทนายตั้มมาสิบสองกุมภาพันธ์
แล้วอยู่ต่อสักวันสองวัน
มันจะไปชนสิบห้ากุมภาพันธ์พอดี

นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ก็ได้แจ้งไว้ตลอดใช่ไหมฮะถ้าท่านผู้ชมจำได้นะฮะ
ให้สัมภาษณ์หรือว่าโพสต์ไว้ในเพจของชมรมของคุณอัจฉริยะ
บอกว่าคดีน้องชมพู่เนี่ยก่อนสิบห้ากุมภาพันธ์นี้
จะมีการออกหมายจับใครบางคนหรือมากกว่าหนึ่งในคดีน้องชมพู่
ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ
มีคนมาบ้างนะทางสาธารณสุขก็ยังทำงานอย่างเข้มข้น
ต้องมาลงทะเบียนก่อนนี่ฮะมาตรวจคัดกรองก่อนนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้มาดูความคืบหน้าทางฝั่งของคดีความบ้างนะคะ

ใช่ที่ว่าไปศาลเนี่ยคือทนายตั้มกับลุงพลเนี่ยนะครับ
ยื่นคำร้องต่อสารจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ขอให้สารไต่สวน
ถ้าลุงพลถูกสารออกหมายจับในคดีน้องชมพู่
คือขอร้องขอความเป็นธรรมต่อศาลว่าขอให้ไต่สวนพยานก่อน
หากพนักงานสอบสวนมาขออนุมัติหมายจับใคร

คือท่านอย่าเพิ่งอนุมัติหมายสารขอให้ท่านเนี่ยเรียกไต่สวนก่อน
ไต่สวนอีกครั้งหนึ่งให้ชัดเจนก่อน

ใช่ซึ่งจริงอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า

หรือว่าทำไมถึงรีบร้อนจังว่าต้องมานั่ง

แต่กับใครอย่างไรแบบนี้นะคะ

ซึ่งทนายตั้มก็เคยบอกว่า

ใช่ค่ะผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปสอบถามแหล่งข่าวที่เป็นนักกฎหมายในกระบวนการยุติธรรมนะคะ
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเลยเนี่ยนะ
ไม่เคยรับไต่สวนนะคะเวลายื่นคำร้องแบบนี้ไว้ไต่สวน

เพราะอะไรเพราะการออกหมายจับของศาลเนี่ยนะคะ
ตัวบุคคลที่ออกหมายจับเขาจะไม่รู้ตัวมาก่อนว่าเขาจะถูกออกหมายจับไง
นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นการออกหมายจับของศาลเนี่ย
ปกติแล้วศาลเขาจะรู้อยู่แล้วนะคะเขาต้องพิจารณาเรื่องสิทธิของประชาชนเป็นหลักอยู่แล้ว
แต่ถ้าพยานหลักฐานของตำรวจมันเพียงพอที่จะให้ออกหมายจับได้
สารถึงจะพิจารณาในการออกหมายจับให้ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ว่าตำรวจมาขอออกหมายจับใครสารให้ทุกรายก็ไม่ใช่นะคะ
สารก็มีเหมือนกันที่ไม่ได้ออกหมายจับตามคำร้องขอของพนักงานสอบสวน
อาจจะด้วยเห็นว่าตัวผู้ต้องหาเองไม่ได้มีพฤติการหลบหนีมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ก็เลยไม่อนุมัติหมายจับก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ทุกคดีที่ศาลจะออกหมายจับตามคำร้อง
ศาลเขาจะมีวิธีการในการพิจารณาอยู่แล้วแต่ก็อย่างที่บอกค่ะปกติศาลไม่รับไต่สวนในกรณียื่นคำร้องแบบนี้

ครับท่านผู้ชมครับ มีเพจ อย่าหาทำ มินิ
เขาได้เอาคลิปเสียงความยาวสี่นาทีเอามาเผยแพร่เอาไว้
แล้วก็ตั้งคำถามว่าปริศนาใครขู่เหตุใดจึงโดนขู่
มีข้อความว่าได้คลิปเสียงมาเลยถอดเป็นเสียงให้ช่วยฟัง
ว่าใครที่ข่มขู่คนในคลิปจนเจ้าตัวต้องไปแจ้งความ
ก็เป็นเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มมีคดีน้องชมพู่
คือเนื้อหาก็จะพาดพิงถึงชื่อบุคคลต่างเอาไว้เยอะพอสมควร
บอกว่าสิบห้าพฤษภาคมหกสาม สิบห้านี่คือหลังเจอศพน้องชมพู่หนึ่งวัน
พฤษภาคมสองห้าหกสามเนี่ย บอกว่าได้ไปบ้านหลังหนึ่ง
เพื่อจะไปนอนเป็นเพื่อนหลังจากที่เจอน้องชมพู่แล้ว
ตอนนั้นเสียชีวิตนะฮะที่เจอศพนะครับตอนค่ำสิบสี่พฤษภาคม
แต่ต้องรีบกลับบ้านเพราะมีบางคนขู่ว่าระวังตาย

เสียงที่เขาอ้างนะเราก็ไม่รู้นะที่มาที่ไปก็จริงไม่จริงอะไรยังไง

ก็ไม่รู้ตัวย่อหมายถึงใครอะไรยังไง
เขาบอกว่ายอคศเล่านะ ได้ทำท่าทางให้ดูว่าคนขู่เนี่ยทำท่าเอามือรูดไปที่คอ
ก็เลยไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว
และคิดว่าน่าจะเล่าให้ชุดสืบฟังแล้ว
นี่คือจุดเริ่มต้นของครอบครัวที่มีการข่มขู่ชาวบ้านว่าอย่าไปพูดมาก

นี่นะฮะ มีคนคู่บอกแม่
มีคนขู่ตั้งแต่
น้องชมพู่ตายก็ไปแจ้งความไว้แล้ว

วันนั้นน่ะ แม่น่ะเดินออกมา ทีแรกว่าพูดกันกับ
ว่า วันนี้น่ะ นอนบ้านน้องชมพู่เนาะ
เพราะว่าเขามาหาแล้วเขาก็กลับแล้วคนก็เงียบ
เราเป็นญาติกันก็นอนด้วยกันเนาะกับป้า
เป็นญาติกันกับแม่น้องชมพู่ผม
เป็นเป็นญาติกันอยู่ตระกูลนี้น่ะ

ยายก็เป็นลูกน้องชายของพ่อ
ตาก็เป็นลูก
เป็นลูกของน้องสาว

ก็เลยพูดว่าจะนอน
ทีนี้ลูกสาวบอกว่าลูกสาวล่า
แม่แม่แม่กลับบ้านเด้อค่อยกลัว

อันนั้นคือมื้อแรกบอกที่น้องน้องหาย

วันที่เขาเอาศพไปพิสูจน์อ๋อ
ก็กลับมาวันที่สิบห้า

เออเดี๋ยวแม่กลับก็เลยชวนพ่อกลับ
กลับแล้วก็เดินผ่านหน้าบ้าน
คนอยู่ฮะอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน

ก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอก

ก็เลยบอกว่าอ้าวใครพูด

เขาก็ตะโกนออกมาใส่เลยว่า
ไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวก็ตายหมดหัง
ก็เลยบอกว่าโอ๊ยเกิดมาชาติเดียวตายก็ช่างหัวมัน

คล้ายเขาคมขู่ไหม ก็
คล้ายข่มขู่อะไรอย่างนี้แหละก็เขาก็บอกว่า

ห้ามเว้าบ่สินะบ่ ฮะ
เขาบอกว่าให้แม่ห้ามเว้าแบบนี้นะบอก
ไม่ต้องพูดอะไรเขาบอกว่า
ค่อยว่ารอเอาศพมาอยู่วันที่สิบห้านะรอ

ค่อยเคยพูดว่า
โอ๊ยทำไมถึงทำกับเด็กน้อยเนอะ

ถ้าจับได้นี่แม่จะเอาหัวมันไถดินไปเลย
ทำกับเด็กทำไมทำไมไม่ทำกับคนใหญ่

กลัวไหมสี่เหลี่ยม

ย้ายย้ายร้านนี่ย้าย

กลัวหรอก อืม อืม

แล้วป้าอันนั้นนี่ก็คือแบบว่า
ตำรวจตอนนี้เพื่อก็เอาข้อมูลไปเบิดแล้วว่าซั่นบอก

ไปวันที่สิบแปดคิดอยู่ว่า

ก็เลยไปแจ้งเป็นหลักฐานไว้

เพจที่เขาลงนี่เขาก็ลงไว้เยอะพอสมควรนะครับ
บอกว่าพอได้ฟังคลิปตัวเต็มก็เลย
ช่วยกันรื้อข้อมูลอีกรอบว่า

ปีหกสามครอบครัวของ น้องที่เสียชีวิตทำอะไรที่ไหนบ้าง
พบว่ามีบางคนอยู่ที่บ้านนะครับ
แล้วก็บางคนไปรับศพน้องจากโรงพยาบาล
ทำให้ตัดตัวละครออกได้บ้างบางส่วน
ในคลิปหมายถึงใครข่มขู่อะไรใคร
ทำไมต้องข่มขู่ตั้งแต่เริ่มมีคดีอะไรยังไงเนี่ย

ก็ไม่รู้ว่าเขาพูดจริงไม่จริงแบบไหนอะไรยังไง
ข้อมูลในคดีตรงนี้ตำรวจอาจจะได้หลักฐานแล้วสำนวนแล้ว
หรือว่าสอบแล้วหรืออาจจะยังไม่ได้ฟัง
หรือว่าอาจจะมองแล้วว่ามีเนื้อหาหรือไม่มีเนื้อหาอะไรยังไงก็ไม่รู้นะฮะ
เดือนผ่านไปคลิปนี้เพิ่งจะออกมาให้เราได้ยินกัน
เชื่อใจตำรวจนะคะ รอตำรวจทำงาน ครับ